เรื่องของตัวเลขโชคลาภเนี่ยมันไม่เข้าใครออกใครนะ

ไม่ใช่ว่าเออบางคนบอกว่ารอไปฟังทีเดียว

อย่านะคะอย่าทำแบบนั้นเดี๋ยวคุณจะพลาดหวังเดี๋ยวคุณจะผิดหวัง

วันเดียวค่ะงูเข้าบ้านสองหลังไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะคุณ
แล้วเจ้าของบ้านสองจุดเนี่ยตัวเลขห่างเนี่ย
บ้านหลังหนึ่ง เจ้าของบ้านอายุหกสิบสาม เตรียมเตรียมก่อน
อีกหลังหนึ่งเจ้าของบ้านอายุสามสิบหก อุ้ย
อันนี้ออเดิฟก่อนหนึ่งตัวเลขค่ะ

สุดท้ายแล้วกู้ภัยเขาลงพื้นที่ไปช่วยจับงูสาหรือว่างูทางมะพร้าว

ซึ่งหลบซ่อนตัวอยู่บริเวณซิงค์ล้างจานอ่างล้างจานแบบนี้ค่ะ
นี่คุณดูนะขนลุกขนพองสยองกล้าวมาก
เจ้าของบ้านบอกว่าต้องร้อนถึงกู้ภัยนะ

ฟังชัดเดี๋ยวจะหาว่าดิฉันอ่านเร็ว
บ้านเลขที่ สามศูนย์หนึ่ง หมู่สอง ชุมชนโพสว่าง ตำบลหมักแข้ง จังหวัดอุดรธานี
ถามว่าทำไมต้องฟังบ้านเลขที่ชัด

มันมีความฝันของเจ้าของบ้านที่แปลกมาก

คุณธัญลักษณ์ภูทรอายุหกสิบสามปีเจ้าของบ้านเล่าบอกว่า
คืนก่อนก่อนที่จะมาเจองูเนี่ยฝันว่าพบสารเจ้า
แล้วสารเจ้าเนี่ยมีเครื่องเส้นไหว้ทั้งของขาวแล้วก็ของหวานพิเศษกว่านั้นคือเป็ด
เป็ดที่เอามาไหว้เจ้ามันตัวใหญ่มาก
มีขนาดใหญ่มากเลยไม่เคยเห็นมาก่อน
ในความฝันเขาบอกว่าเขาได้รับเป็ดตัวนั้นมา
เหมือนกับว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาบอกหรือเปล่า
ว่าเขาจะได้โชคได้ลาบสุดท้ายแล้วมาเจองูเอาเชื่อเขาไปอีก
เพราะตามความเชื่อเนี่ยถ้าเกิดว่างูไปเข้าบ้านใคร
ตามความเชื่อโบราณบ้านนั้นจะได้มีสิ่งดี
จะมีโชคมีลาบเข้ามาในบ้านเพราะฉะนั้นหาที่สุดไม่ได้ค่ะ
เจ้าของบ้านบอกว่าเดี๋ยวต้องเอาซะหน่อย
เอาเลขบ้านเนี่ยไปซื้อลอตเตอรี่นะคะ
จุดแรกผ่านไปจังหวัดเดียวกันจุดที่สองค่ะคุณผู้ชม
บ้านเลขที่ แปดแปดเก้าทับสิบเอ็ด หมู่บ้านกฤษณา
หมู่ที่หนึ่งตำบลบ้านเลื่อมอำเภอเมืองอุดรธานี
ไปตรวจสอบเช่นเดียวกันนี่ค่ะ
เราไปถามเจ้าของบ้านคุณประเสริฐควรพงศากุลอายุสามสิบหกปี
เล่าบอกว่าเนี่ยไอ้งูเนี่ยมันเป็นงูแมวเซา
ตอนแรกก็ไม่รู้หรอกว่ามันเป็นงูแมงเซา
โทรหากู้ภัยให้มาช่วยจับ
กู้ภัยบอกว่าอุ้ยงูนี่มันอันตรายนะ

เนื่องจากว่ามันเป็นงูที่มีพิษร้ายแรงเป็นลำดับที่ห้า
เป็นลำดับที่ห้าพบมากในประเทศไทย
แต่ความเชี่ยวชาญและช่ำชองของเจ้าหน้าที่กู้ภัย

นำเอาไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ
เจ้าของบ้านก็เชื่อเหมือนกันกับบ้านหลังแรก
งูเข้าบ้านแบบนี้จะได้โชคได้ลาบ
ออกไปอ้ออีกนิดนึงผู้สื่อข่าวรายงานเพิ่มเติมเป็นที่น่าสังเกตผู้สื่อข่าวของเราก็เก่งนะตั้งข้อสังเกตแล้ว
ช่างรู้มากอายุของเจ้าของบ้านหลังแรกเนี่ยอายุหกสิบสามเจ้าของบ้านหลังที่สองสาม
กลับกันเล็กน้อย แค่กลับกันเทคนิคเล็ก ๆ น้อย